มาดูกรณีที่เราถามคุณผู้ชมไปนะคะ
ยังคงส่งคำตอบยังคงส่งความคิดเห็นมาได้เรื่อย
สำหรับกรณีที่ว่ามีวิธีอื่นอีกไหม
จากการตีที่จะทำให้เด็กโตไปเป็นคนดี

คุณผู้ชมไลน์มาคุณป้าอ้อยบอกว่า
ตีได้แต่ต้องสอนด้วยว่าเขาผิดยังไงถึงโดนตี บางท่านก็บอกว่าต้องตีบ้างไม้เรียวสอนให้คนเป็นคนดี อีกท่านหนึ่งบอกต้องตีแต่ อืม
บอกว่าเด็กสมัยนี้บางทีดื้อก็อาจจะต้องมีการสั่งสอนหรือว่าต้องมีการทำโทษกันบ้าง
ทีนี้มาดูกรณีของครูผู้ช่วยคนนี้ที่คุณแม่เขาออกมาร้องเรียน
เป็นเรื่องเป็นราวที่ไปตีลูกชายที่อยู่วัยอนุบาลหนึ่ง

เป็นรอยแดงสองจุดนะคะแล้วน้องบอกไม่อยากไปโรงเรียนอีกแล้ว

คุณผู้ชมเขาบอกว่าที่ตีเพราะหวังดีตีเพราะรัก
อยากให้เด็กมีวินัยอยากให้เติบโตไปเนี่ยเป็นเด็กที่ดีของสังคม
แล้วก็ไม่มีเรื่องอื่นใดแอบแฝงเลย

ก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงด้วยนะคะ
จากกรณีที่นางอ๋อมบุญประคมวัยสามสิบสองปี
ชาวอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
เข้าร้องเรียนต่อนายนัทพลวิถีในอำเภอบ้านผือว่า
เมื่อวันที่สิบพฤษภาคมลูกชายวัยสามขวบเนี่ย
ถูกครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งหนึ่ง
สังกัดอบตเมืองพานอำเภอบ้านผือ
ใช้ไม้เรียวตีหลังจนฟกช้ำ
เพราะไม่พอใจที่เด็กไม่เก็บที่นอนและไม่เก็บของเล่น
ลูกชายบอกว่าไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
พอไปสอบถามนะคะก็สารภาพบอกว่าตีจริง
เป็นคนตีเด็กเองจริงแต่ไม่ได้ตีแรง

แล้วก็บอกด้วยว่ายินดีจ่ายค่าสินใหม่ทดแทน
คือประโยคนี้ถ้าเราจำกันได้เมื่อวานเนี่ย
ได้นำเสนอไปแล้วว่าคุณแม่บอกว่า

ถ้าผู้ปกครองไม่พอใจเนี่ย
สามารถเรียกค่าสินใหม่ทดแทนได้นะ

ทีนี้ครูหรือนางชนทิชาคำดวงวัยห้าสิบห้าปี

ผิวสว่างวัยสี่สิบหกปีครูผู้ช่วยเนี่ย
บอกว่ายอมรับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง

แต่ที่ทำโทษเด็กด้วยไม้เรียวไปเนี่ย

ไม่ได้มีเรื่องอื่นใดแอบแฝงเลย

ตอนที่ก่อนที่จะเลิกเรียน
ครูก็ได้สั่งเด็กนะคะ

ของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยก่อนนะ เตรียมความพร้อมที่จะกลับบ้านล้างหน้าล้างตาเตรียมกลับบ้านได้แล้วลูกอาเก็บของเล่น เข้าชั้นให้เรียบร้อย ทีนี้เด็กแกไม่ชอบเก็บของเล่นไงคะแกเล่นเสร็จปุ๊บแกจะเดินหนีแล้วก็เตชินมานี่ น้องเตชินมานี่เธอไม่เก็บของเล่นให้เพื่อนรับผิดชอบหน้าที่ของเธอนี่ไม่ได้นะ เธอทำไม่

จะได้จำว่า จะไม่ทำอีก แต่เหมือนพอยุคสมัยนี้เขาเน้นเรื่องของการใช้ความเข้าใจมากกว่า เพราะว่าเด็กยังเล็ก เหมือนกับว่าอยากที่จะให้ทำความเข้าใจว่าอันนี้ทำไม่ได้อันนี้ต้องทำเนี่ยครับอืมอืมครับ
คุณผู้ชมก็ไลน์มาบอกว่าคุยกับเด็กยุคใหม่ ให้ใช้เหตุผลไม่เหมือนสมัยก่อนที่ ต้อง อืมลงโทษคือ ครับโอ้โ ฮ
สมัยก่อนคุณครูถือไม้เรียวยาวมากนะเฝ้าหน้าโรงเรียนใครมาสายโดนฟาดกันหมดเลย
ดิฉันยังไม่แหมคุณไปสายบ่อยแล้วสิ